เป็นเรื่องของการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในเด็กค่ะ
มีเด็กผู้หญิงอายุสิบสองนะคะ

บอกว่าน้องเนี่ยอายุสิบสองเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ
ฉีดไฟเซอร์ได้อาทิตย์หนึ่งเข้าไอซียูเลย
ก็เลยเกิดคำถามว่ามันเกี่ยวกับวัคซีนไฟเซอร์หรือเปล่า
แล้วก็มีข้อความของคุณแม่เด็กด้วยนะคะบอกว่าช่วยส่งต่อหน่อย
ลูกอยู่ไอซียูหายใจไม่ได้หัวใจอักเสบ
ห้องริ่มเลือดอุดตัน
ปรึกษาคุณหมอแล้วน้องเนี่ยอายุสิบสองแต่ตอนนี้ยังอยู่ไอซียูอยู่เลย
หัวใจของพ่อแม่สลายเลยนี่ลูกคนเดียวมันแย่มาก
อันนี้คุณแม่บอกนะคะแล้วคุณแม่ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
ลูกสาวไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไร
ฉีดวัคซีนวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สามวันแรกก็มีแค่อาการปวดแขน
ไม่ได้มีไข้ต่อมายี่สิบสี่ตุลาคมน้องเริ่มบ่นเจ็บหน้าอก
และเริ่มมีอาการไอ ยี่สิบห้า ตุลาคมเจ็บหน้าอกมากขึ้นจนนอนไม่ได้
คุณแม่พาไปหาหมอที่คลินิก
พอหมอเห็นอาการหมอบอกว่าต้องไปโรงพยาบาลแล้วแหละ
ก็เลยรีบส่งไปโรงพยาบาลราชบุรีนะคะ
แล้วก็ส่งตัวต่อค่ะมาโรงพยาบาลเด็กในกรุงเทพ
เพราะว่าโรงพยาบาลราชบุรีบอกว่าอุปกรณ์ไม่พร้อม
หมายความว่าอาการหนักนะคะคลินิกบอกว่าต้องไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลราชบุรีบอกว่าไปโรงพยาบาลเด็กที่กรุงเทพเถอะ
ทีนี้ค่ะ คุณแม่บอกว่าขอบคุณคุณหมอทุกท่านนะคะ
แต่เบื้องต้นเนี่ยหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการฉีดวัคซีน
ยังไม่ได้มีหน่วยงานไหนมาถามถ่ายหรือว่ามาดูแลเลย
คุณแม่ก็เลยฝากเรื่องผ่านสื่อมวลชน
ว่าอยากให้ศึกษาวิจัยเพิ่มได้ไหม
เรื่องของการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับเด็กค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เร่งฉีดวัคซีนไฟเซอร์
แล้วลูกแม่มีอาการข้างเคียงหนักนะคะ
อันนี้คือภาพของน้องก่อนจะฉีดวัคซีนไฟเซอร์
คุณแม่บอกว่าน้องก็ปกติแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวอะไรจริง

อาการล่าสุดของน้องวันนี้นะคะเราถามไปที่คุณพ่อของน้อง
พ่อบอกว่าตอนนี้อาการดีขึ้นระดับหนึ่ง

เพราะว่ายังมีริ่มเลือดอยู่ในคั่วหัวใจสองข้าง
สิ่งที่เป็นห่วงมากก็คือกลัวลูกสาวจะไม่กลับมาเหมือนเดิม
เพราะว่าปอดของน้องยังขยายไม่ค่อยดี
คุณพ่อบอกว่าหลังฉีดเนี่ยค่ะมันก็เป็นไปตามที่คุณแม่ของน้องโพสต์เลย
โรงพยาบาลแรกที่รักษาน้องก็คือโรงพยาบาลราชบุรีบอกว่า
มีริ่มเลือดอุดคั่วหัวใจสองคั่ว
ตอนนี้ย้ายมาอยู่แผนกหัวใจแล้วนะคะ
กับแม่เชื่อว่าวัคซีนไฟเซอร์มีส่วน
เชื่อว่าน่าจะมีส่วนที่ทำให้ลูกสาวมีอาการแบบนี้
ตอนแรกก็ไม่ได้อยากให้ลูกสาวฉีด
แต่ก็ลูกกลัวว่าถ้าไม่ฉีดก็จะไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียน
ถ้าไม่ฉีดก็ไม่รู้จะยังไงเลย
ค่ะ ริ่มเลือดเนี่ยที่ขั้วหัวใจสองข้าง แล้วหัวใจซีกซ้ายอะ สองห้องมันบวมบวมรู้แบบกลับมาไม่เหมือน
เขาบอกว่าปอดยังไม่ค่อยขยาย
ไม่ต้องการอะไรมากนะคือตรงนี้นะผมอยากให้ลูกผมหายดีขึ้นเนี่ยผมก็พอใจนะดีใจมากแล้วเลย
ให้รัฐเขา ช่วยดูแลหน่อยเรื่องวัคซีนนะถือว่าใช้ได้ไหมกับเด็กอายุขนาดนี้อะไรเงี้ย
ให้ของใจให้มันดีหน่อยครับค่อยใช้กับเด็กแม่ไม่อยากให้ฉีด
ใช่แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ลูกสาวผมเขาอยากฉีด
เพราะว่าเขากลัวไปโรงเรียนไม่ได้
คืออาการของน้องเนี่ยเกิดจากการฉีดวัคซีนไฟเซอร์หรือเปล่า
เราก็พยายามจะหาข้อมูลมาให้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เราถามไปที่ผู้มนุยการสถาบันสุขภาพเด็กมหาราชินี
ครับ ก็คือทางโรงพยาบาลเด็กอะนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยทางคุณหมอบอกว่ายังไม่สามารถสรุปได้อย่างชัดเจน
ว่าเกิดจากการฉีดวัคซีนไฟเซอร์หรือเปล่า
ต้องรอผลตรวจเลือดต้องรอตรวจสอบอีกหลายอย่างนำมาประกอบกัน
แต่ก็ยืนยันว่าจะดูแลคนไข้รายนี้ให้ดีที่สุด
ที่ผ่านมายังไม่มีเด็กคนไหนเข้ามารักษาอาการในลักษณะนี้นะคะ
ว่าหลังจากฉีดไฟเซอร์แล้วมีอาการแบบนี้ยังไม่มี
ส่วนเรื่องของการเยียวยาค่ะทางสาธารณสุขจังหวัดราชบุรีบอกว่า
คือทางโรงพยาบาลเจ็ดเสมียนที่เป็นหน่วยงานที่ฉีดวัคซีนให้กับน้องอะค่ะ
กำลังจัดเตรียมเอกสารยื่นเรื่องขอรับเงินช่วยเหลือจากสปสช.
คาดว่าจะเรียบร้อยภายในวันศุกร์นี้
สำหรับการฉีดวัคซีนให้กับเด็กนักเรียนในจังหวัดราชบุรี
มีนักเรียนลงทะเบียน ห้าหมื่นห้าพัน คน ฉีดไปแล้ว สี่หมื่น กว่าคนนะคะ
แล้วสัปดาห์นี้จะเริ่มฉีดเข็มสองยืนยันว่าที่ผ่านมา
ไม่มีเด็กคนไหนที่มีอาการหนักแบบนี้
แต่ถามว่าเคยมีอาการข้างเคียงอะไรไหมก็มีบ้างแต่เป็นอาการเล็กน้อย
ปวดแขนมีเป็นไข้ก็มีเป็นผื่นก็มีบ้างแต่ไม่เคยมีอาการหนักแบบนี้
อันนี้คุณหมอบอกมาทีนี้ค่ะในแพทยงผู้วรวรรณก็บอกว่า
คือจริงแล้วในประเทศไทยยังไม่เคยมีรายงานลักษณะแบบนี้นะคะ
สำหรับกลุ่มเด็กนักเรียนที่ฉีดไฟเซอร์นะคะ
ก็จากการหาข้อมูลของต่างประเทศนะคะในอิสราเอลหรือว่าในสหรัฐอเมริกา
ก็มีข้อมูลในลักษณะที่ว่าเด็กยิ่งอายุน้อยก็อาจจะมีผลข้างเคียง
มากกว่าคนที่อายุมาก แล้วจะเกิดกับเด็กผู้ชายมากกว่าเด็กผู้หญิง
แล้วมักจะพบอาการข้างเคียงรุนแรงหน่อยในช่วงวัย สิบสองถึงสิบห้า ปีนะคะ
ก็เลยเชื่อว่าพอมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
นะคะแต่ก็เคยมีข้อมูลคำเตือนมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
ว่าเป็นไปได้ลักษณะของริ่มเลือดอุดตัน

ครับเพราะว่าอันนี้ดูแล้วเป็นหนักเหลือเกิน

ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดรัชบุรีนะครับ

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยก็ไปพบคุณพ่อคุณแม่ของน้อง
นำเงินช่วยเหลือเบื้องต้นไปมอบให้แล้วนะครับ
แล้วก็จะประสานให้เกี่ยวกับเรื่องการยื่นเรื่องต่าง

ส่วนเรื่องของอาการเนี่ยทางโรงพยาบาลจะแถลงอีกครั้ง
คาดว่าพรุ่งนี้นะฮะน่าจะแถลงรายละเอียดได้

ทางสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนะครับ
ได้ออกแถลงการเรื่องสาเหตุอาการป่วยของเด็กหญิงอายุสิบสองปี
ระบุว่าที่ถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
จากประวัติที่สอบถามจากพ่อและแม่ของเด็ก
พบว่าเด็กมีภาวะหลังโก่งและคด
สังเกตเห็นตั้งแต่อายุเก้าเดือนแต่ไม่เคยรักษาที่ไหนมาก่อน
แล้วมีประวัติเหนื่อยง่ายตั้งแต่อายุสองขวบแต่ไม่เคยพบแพทย์มาก่อน
จากการตรวจร่างกายที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนะครับ
พบว่าเด็กตัวเล็กและเตี้ยกว่าเกณฑ์มาก
มีหลังคดโก่งรุนแรงและมีลักษณะนิ้วปุ้ม
ซึ่งเป็นอาการบ่งชี้ว่ามีภาวะขาดออกซิเจนเรื้อรัง
ความผิดปกติของโครงสร้างร่างกาย
ทำให้ผู้ป่วยมีภาวะปอดขยายตัวไม่เต็มที่
และมีพังผืดในปอดได้
กุมารแพทย์หลากหลายสาขาของสถาบัน
ทางด้านโรคหัวใจโรคปอดโลหิตวิทยาโรคภูมิคุ้มกัน
ได้ร่วมกันดูแลผู้ป่วยรายนี้อย่างเต็มที่
อุดตันหลอดเลือดปอด
และก็ขอแจ้งให้ทราบว่าอาการของผู้ป่วยรายนี้
ไม่ได้เกิดจากภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ

ผลที่จะเกิดขึ้นจากการฉีดไฟเซอร์สำหรับเด็ก ค่ะ
แต่ว่าทางสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาวิทยาลัยเนี่ยออกแถลงการเบื้องต้นมาอย่างนี้นะฮะ นะคะ